มาแล้วจ้าตลอดตลาดเช้าวันจันทร์แบบนี้เช็ค
ราคากันหน่อยดีกว่านะคะว่ามีสินค้าปรับเปลี่ยน
ราคาหรือเปล่าไปกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ก่อนนะคะ
วันนี้หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่สองร้อย
บาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่อยู่นะมากันที่ราคาของอาหารทะเลกันหน่อยปลากระพงขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชบ๊วยค่ะ
สามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะหมึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ